เงินเดือนนะครับ ประกันมนุษย์เงินเดือนคืออะไรก็

นะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยได้รับรอง

มีหลายแบบให้เลือกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไปเลือกแบบ
ที่เข้ากับคุณมากที่สุด หรือถ้าเราไม่รู้ว่าอันไหน work กับเรา
คุณจะได้รับทั้งเขาเรียกว่าราคาการดูแลที่ดีที่สุด
ครบไหมครบไหม นะครับ ถามถึงตอนนี้บ้าง ดูเงียบๆหายไปเป็นทำอะไรยังไงอยู่บ้าง ช่วงนี้ก็ถ่ายละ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

คือส่วนใหญ่คือถ้าเกิดอีเวนต์ติดต่อมาเขาจะติดต่อล่วงหน้าก่อนแล้ว
แล้วเอ่อผมก็จะถาม พี่อาหรือว่าพี่เอก่อนว่าเอ้ย
ช่วงนี้ผมไป พักได้ไหมว่างหรือเปล่า
ไม่ได้มีอะไรเร่งด่วนมาใช่ไหมอะไรอย่างนี้ครับ
เขาบอกว่าพักได้ตามสบายช่วงนี้เราก็ไปครับ
เพราะว่ามันมีช่วงที่ทำงานอยู่แล้วแล้วก็มีช่วงที่เราได้พัก
เพราะฉะนั้นพอมีเวลาได้พักเราก็เป็นเพราะว่าไม่ได้มีงานติดต่อมาตั้งแต่ต้นครับผม
ไปเที่ยวครับผม ไปเที่ยวแล้วก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์
เก็บเกี่ยวแรงบันดาลใจในการทำงาน ใหม่ๆในการเล่นละครเรื่องใหม่
หรือว่า ชาร์จแบตเท่านั้นเองครับไปในที่ที่เรา อยากไปจริงๆแล้วก็
แต่ก็มีบางทริปบ้างที่แบบไปกับที่บ้านสมสมมติถ้ากลับฮ่องกงก็กลับไปหาแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือบางทริปเราไปไปของตัวเองไปตีกอล์ฟมันก็คือของเราเลยอะไรอย่างนี้
บางทริปไปเพื่อไปถ่ายรูปไปนอนอย่างเดียวก็มีครับผม
กินข้าวทุกคนต้องกินอยู่แล้วครับพี่ แต่ว่าบางทีเราก็อยากเขาเรียกว่าอะไรครับพอ
เราไปประเทศใหม่ๆเนี่ยเราก็ควรจะไปลองอะไรที่เป็นแบบของเขาการดูแลแบบของเขา
อย่างที่ผ่านมาที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ เขาก็จะมีวิธีการดูแลวิธีการปรุงอาหารที่เป็นแบบของเขาอะไรอย่างนี้
เราก็เลยคิดว่าเราไหนๆไปถึงแล้วก็ เราก็ไปทุกคนในทริปก็ไปด้วยกัน
ก็ควรจะไปลองอะไรที่เป็นแบบของเขา จะได้เป็นประสบการณ์มาเล่าให้ทุกคนฟังได้ครับผม
อันดับแรกนะครับบอกเลยว่าคือ ไปกินข้าวไปกินข้าว ไปกินข้าวกับเดียน่าหรือเปล่านะครับผม
ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ปิดกล้องละครมาเนี่ยไม่ได้เจอเดียน่านอกรอบเลย เจอแต่ก็คือถ่ายสกู๊ปละครเท่านั้นเอง
แล้วก็ ถามว่าผมไปกินข้าวกับเดียน่าไหมล่าสุดไม่ได้ไปกินครับผมไม่มีไปกินสองต่อสองแน่นอนนะครับ
แต่เคยไปกินข้าวกับเดียน่าคือตอนที่เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษจบอะครับไปกินข้าวกับตอนนั้นมีคิมไปด้วย
มีผมมีเดียนะฮะมีผมมีพี่อาไปกันเป็นกลุ่มซะมากกว่าครับเพราะฉะนั้น เอ่อไม่ได้ไปกินสองต่อสองครับผมแล้วก็ไม่ได้จีบกันด้วย
ไม่งงครับก็คนอาจจะเห็นคนหน้าเหมือนผม แล้วหน้าเหมือนเดียน่าไปกินข้าวด้วยกันหรือเปล่าครับ แล้วการที่ผมเนี่ยไปกินข้าวกับเพื่อนๆนักแสดง
อะไรมันผมว่ามันเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องธรรมดาเพราะเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันเราร่วมงานกันตลอดเวลามันไม่แปลกที่วันหนึ่งเอ้ยบังเอิญได้กินข้าวกันแต่ว่ากับเดียน่าเนี่ยนานมากๆแล้วครับประมาณสองปีได้แล้วครับที่ที่ไปกินร้านถ้าเกิดคงเคยเห็นรูปนะครับครับผม
ก็ยืนยันเลยว่าไม่ได้จีบไม่ได้อะไรแฟนๆ ยืนยันครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จีบแต่ว่าอยากให้ไปดูละคร อยากให้ไปดูอยากให้ไปจิ้นในละครครับอยากให้ไปดูเฮียโฮกับอาจูเพราะว่าเฮียโฮกับอาจูเนี่ยก็ค่อนข้างน่ารักครับในละคร
แต่ส่วนผมกับเดือนห้าก็เป็นพี่น้องกันรู้จักกันมานานแล้วเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมากๆ
ครับผม ที่เขาเห็นเป็นเจมส์กับ สาวคน อื่นที่ คน อื่น หรือเปล่า
เออ ไม่มี
ครับผมส่วนใหญ่กินข้าวอยู่บ้านนะครับ ไม่ค่อยออกไปข้างนอกเท่าไหร่แต่ถ้ามีก็ น่าจะเป็นหน้าคล้ายๆผมกับหน้าคล้ายๆเดียแหละครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ผมกับเดียแน่นอนครับ
เพราะว่าถ้าส่วนใหญ่กินข้าวกับเดียก็กินข้าวในกองถ่ายอะครับในกองถ่ายหรือว่าเวลา ทำงานที่ช่องแค่นั้นเองครับผมไม่ได้ไปกินสองต่อสองด้วยกันแบบที่ร้านอาหารอย่างที่ว่า
ครับผม หัวใจของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะ
เพราะว่าเราไม่ได้รีบด้วยมั้งครับเราคิดว่าถ้าเราจะเลือกถ้าเราจะเลือก เอ่อคบกับใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเลือกแค่คนเดียวแล้วขอแต่งงานเลยก็ได้นี่

มีแต่ ไม่รู้สิครับเราเราเราแค่คิดว่าแบบเรื่องแบบนี้เป็น สำหรับผมนะครับ เอ่อค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่าแล้วก็แล้วก็เมื่อแบบเวลาเมื่อทุกอย่างมันประจวบเหมาะพร้อมกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คนคนนั้นก็จะใช่กว่าคือถ้าเกิดเราไป ไป ไปบีบหรือว่าไปไปเร่งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็เหมือนจังหวะมันไม่ดีอะครับผมเราไม่อยากให้เกิดสิ่งไม่ดีหรือ
ความรู้สึกไม่ดีต่อกันแล้วกัน โอ้ก็นึกว่าถามเรื่องไปญี่ปุ่น